ลงใต้ไปที่หัดใหญ่สงขลาค่ะไปดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้น
นะคะมีคนขายสาระเป๋าเขาก็ขี่ซาเล้งไปขายแล้วก็
จะกลับมาบ้านปรากฏว่าไปจอดรถค่ะอยู่
ไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นเอาล่ะ ครับ
จะไปถอดถังแก๊สมาดีหรือเปล่าสุดท้ายตัดสินใจไปถอดออกมาได้นะครับ

นั่นน่ะระทึกไหม ระทึกแล้วก็น่ากลัวด้วยนะคุณผู้ชม
คือเวลาไปขายสาระเป๋าเนี่ยก็ต้องอุ่นสาระเป๋าให้ร้อน
ปรากฏว่าคนที่กรีดร้องเนี่ยรวมถึงชาวบ้านท่านอื่นเนี่ยก็เล็งอยู่นานแล้วค่ะว่าจะไปถอดถังแก๊สดีไหม
ถอดออกได้ทันค่ะถอดออกได้ทันก่อนที่ไฟมันจะลุกลามบานปลาย

โอ้โหเป็นวินาทีชีวิตเหมือนกันนะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ทีนี้เอาล่ะนี่หลังเพลิงสงบลง
เหลืออะไรบ้างเหลือค่ะคุณเหลือซากเห็นไหมเป็นต่อตะโกแบบนี้
สภาพรถซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้นะคะรวมถึงอุปกรณ์การขายสาระเป๋าเนี่ย
ดำโอ้โหคุณดูนะเหลือแต่ซากอะค่ะ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่จอดใกล้ใกล้กันก็โดนไปด้วยนี่ถังแก๊สนะคะ
ถังแก๊สเอาออกมาได้ทันค่ะ เจ้าของรถขายสาระเป๋าเนี่ย
เราก็ไปคุยกับเขานะแต่ตอนคุยเนี่ยยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
เล่าให้ฟังทั้งอาการตกใจแบบนั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถซาเล้งพ่วงข้างคันนี้กลับจากการขายสาระเป๋าในตัวเมืองสงขลา
แล้วมาจอดเอาไว้ริมถนนหน้าบ้านกระทั่งอยู่อยู่ไฟมันก็ลุกขึ้นมา
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะทีนี้เจ้าตัวก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เราก็ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คุณคิดว่าเกิดจากอะไร
เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดมาจากสภาพเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อน
หรือไม่ก็ความร้อนจาก ถังแก๊สที่ไปอุ่นสาระเป๋าหรือถังสาระเป๋าเองนะคะ
เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ